ชาวบ้านเขางงบอกว่าถนนเส้นนี้นะฮะทำไมเกาะกลางถนนน่ะมันใหญ่มาก
ด้านหลังของเราขนาดเรานั่งกันอยู่ตรงนี้เรานั่งห่างกันแล้วเนี่ย
เกาะกลางถนนยังคล่อมร่างเราสองร่างเลย

ถนนคือเลนเล็กเนี่ยฮะซ้ายขวา
เขาเลยบอกว่าเอ๊ะทำไมเกาะกลางถนนนี่มันใหญ่กว่าเลนถนนนี่

จริงแล้วเขาบอกเขามีเหตุผลนะครับบางคนเขามีคำถามไงว่าเหตุผลคืออะไรอันไหนชี้แจงหน่อยซิ
ชาวบ้านในพื้นที่ครับล่าสุดพาไปดูเลยครับคุณพี่ท่านนี้
คุณนักข่าวคุณผู้ชมดูนะนี่คือเกาะกลางถนนที่ขนาดใหญ่มาก
กว้างกว่าถนนสองเลนซ้ายขวาที่เห็นอยู่อีกอะนี่คือทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์สามเจ็ด ครับ
สร้างขึ้นใหม่อยู่ในพื้นที่อำเภอชัยบุรีที่สุราธานีครับ
เกาะกลางถนนนี้กว้าง สิบห้า เมตรครับ ความกว้างนะฮะ แล้วยาว เจ็ดร้อย เมตร
โอ้โหนู่นน่ะสุดลูกหูลูกตาเกือบกิโลหนึ่งนะฮะ บางช่วงจะมีบีบให้แคบลงบ้าง
ลักษณะปากขวด ส่วนถนนกว้างฝั่งละประมาณ แปด เมตร แบ่งเป็น สอง เลน
ช่องจราจรเนี่ยนะฮะ ช่องละสามเมตรครึ่ง ไหลทางกว้างสองเมตรครึ่ง
รวมแล้ว เก้า เมตรครึ่งนี่นะครับทางเท้าแล้วก็ระบบระบายน้ำ
ดูแล้วเนี่ยยังไงก็แคบกว่าเกาะกลางถนนค่อนข้างมาก ชาวบ้านเขาสงสัย ค่ะ
เขาบอกว่าเกิดมาห้าสิบกว่าปีเนี่ยไปมาหลายจังหวัดเหนือใต้ออกตก
ยังไม่เคยเห็นกับตามาก่อนเลยว่าเกาะกลางถนนที่ไหนจะใหญ่เท่าที่นี่
สงสัยเหมือนกันนะคะ ค่ะ เพื่ออะไรเนี่ย เขาถามแบบนี้นะฮะ
ตอนนี้ถนนเสร็จเส้นนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะครับยังไม่เปิดใช้งานอย่างเป็นทางการ
มีชาวบ้านอาจจะวิ่งรถกันบ้างอย่างที่เราเห็นนะมันก็อาจจะยังบางตาอยู่นะครับ
เขาเป็นห่วงไงถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยอันตรายหรือเปล่าล่ะ
ถนนที่ใช้วิ่งใช้ขับขี่มันแคบกว่าเกาะกลางถนนแบบนี้อีก
ดูถนนข้างๆดิ แล้วถ้าเกิดอนาคตจะขยายถนนเนี่ยทำยังไง
เพราะว่าเกาะกลางถนนก็กินเลนไปขนาดนี้แล้วต้องไปเวรคืนที่ชาวบ้านซ้ายขวาขนาบข้างอย่างนั้นเหรอ

ไปมาหลายจังหวัดเหมือนกันเนี่ยไม่เคยเห็นเลยที่มันกว้างแบบนี้ ครับ เพิ่งมาเห็นที่นี่ที่แรกเนี่ย
ส่วนมากเนี่ยผมเปิดร้านอาหารอยู่ลูกค้าที่มานั่งเนี่ย บางทีก็เป็นคนมีอายุสูงวัยพวกนี้เขาก็บอก
เขาไม่เคยเจอเกาะกลางกว้างแบบนี้ เพิ่งมาเห็นที่นี้ที่แรกเนี่ย เกาะกลางกว้างแต่ถนนทั้งสองฝั่งนี่แคบ แคบนิดเดียวรถวิ่งได้สองสองเลน
และอีกอย่างแถวนี้เป็นร้านค้าเวลารถจอด
จะซื้อของซื้ออะไรเนี่ยมันมีปัญหามากเลยเนี่ย

แต่คุณคิงดิฉันต้องการเหตุผลค่ะ
ครับผมล่าสุดทางผอแขวงทางหลวงสุราษฎร์ธานีที่สามเวียงสะครับ
ท่านผอวรินก็บอกว่าการออกแบบเกาะกลางถนนเนี่ย
ออกแบบให้สอดคล้องกับลักษณะทางกายภาพของพื้นที่
เนื่องจากว่าคือก่อนที่จะมาถึงเกาะกลางตรงนี้

แล้วก็เป็นเขตชุมชนใช่ทางชันจากบนนู้นเห็นไหม
เหมือนกับเป็นเนินเขาทางลาดชันลงมา
แล้วก็เป็นเขตชุมชนที่มีคนหนาแน่น

แต่ออกแบบเกาะกลางให้กว้างกว่าปกติ
เพื่อให้มีวงเลี้ยวในการกลับรถเพียงพอ
ท่านอธิบายแบบนี้นะเป็นการให้วงเลี้ยวกลับรถมันเพียงพอ
ไม่ให้ไปตัดจราจรทางหลัก
กลับรถจากด้านในของถนนแล้วก็มีเลนเร่งความเร็ว
เพื่อรวมกับการจราจรทางหลักในอนาคต
ถ้าหากว่าจะเพิ่มช่องทางการจราจร
ก็ใช้พื้นที่เกาะกลางตรงจุดนี้ในการขยายต่อไปได้เช่นเดียวกัน

ถ้าหากว่าเกิดอุบัติเหตุฝั่งใดฝั่งหนึ่ง

แล้วรถเนี่ยมันข้ามไปยังอีกฝากหนึ่ง

ดังนั้นเขาก็เลยแบบตีพื้นที่ตรงนี้ให้กว้างหน่อย
ถ้าหากว่าเกิดอุบัติเหตุแล้วมันจะข้ามฝั่งถนนเนี่ย
จะได้มาหยุดอยู่แค่ที่เกาะกลางไม่เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
อันนี้ก็เป็นเหตุผลและคำอธิบายนะครับ
และตอนนี้เขาก็จะมีการเทคอนกรีตให้ดูสวยงาม
เดี๋ยวจะมีการติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่างตลอดแนว
ความกว้างของถนนแต่ละข้างเป็นไปตามมาตรฐาน

รวมถึงช่วยลดอุบัติเหตุในชุมชนด้วย

จากทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็รับผิดชอบนั่นเองครับ
ก็ต้องชี้แจงให้ชาวบ้านได้ เข้าใจด้วยกันนะตรงกันนะคะ อืม ครับ